โอ้โหคลิปนี้หวาดเสียวเหลือเกิน
แล้วก็เป็นโชคชะตาของหนูน้อยวัยสี่ขวบคนนี้
ที่ตก เขาเรียกว่าพลัดตกลงมาจากตึก
แต่ไม่ตายไม่ตายเพราะอะไรคุณผู้ชมครับ
เป็นตึกเจ็ดชั้นนะพัดลงมาจากดาดฟ้านะ
แต่ไม่ตายคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ

ค่ะ ไป เก่งเก่งอุ้ยไม่ไม่ไม่เขาดึงไปแล้วพี่ เด็กด้วยอะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ลุ้นระทึก
แล้วก็บีบหัวใจมากเลยสำหรับใครที่ลุ้นอยู่นะครับ

คุณผู้ชมเห็นอะไรแดงห้อยอยู่ไหม?

นั่นคือเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่ใส่ชุดสีแดง
แล้วก็ห้อยค้างอยู่ตรงนั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบกุมภาพันธ์

จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ไปกับญาตินี่แหละ
หลังจากเยี่ยมอาการป่วยของพ่อแล้ว
เด็กน้อยก็ขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้าชั้นเจ็ด
เพราะว่าพ่อก็อยู่ตรงห้องพักใกล้บริเวณนั้นนะครับ

ในโลกโซเชียลบ้างก็ว่าวิ่งตามจิ้งจก
ไปกระทั่งถึงตรง ขอบตึกตรงนี้
แล้วเด็กก็ปีนขึ้นไปบนขอบกำแพงของดาดฟ้า
แต่ทีนี้เกิดเหตุพลัดตกลงมา
แต่โชคดีครับที่เสื้อของหนูน้อย
เกี่ยวติดอยู่กับตัวอักษร

น่าจะเกี่ยวกับถ้าไม่ต่อเต่าก็สละอึเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลดูสิ
พยาบาลทุกคนอยู่ข้างบนตอนแรกก็ลุ้นจะทำยังไงดี
แล้วก็มีทีมช่วยอีกทีมหนึ่งก็อยู่ตรงชั้นหก
ยื่นตัวออกไปรอรับเผื่อเด็กจะร่วงลงมา

ข้างบนเนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้ชายก็พยายามที่จะแบบ

และให้เจ้าหน้าที่คนอื่นช่วยดึงขาเอาไว้

ผู้ชายคนนี้ก็ยื่นแขนสุดแขนเลยล่ะครับ
คว้าเด็กเอาไว้ได้จนสามารถเอาเด็กขึ้นมาได้คุณ
คุณถ้าเกิดว่าไม่มีตัวอักษรคำว่าตึกหรือน้อง
ไปอยู่ในตรงที่มันไม่มีตัวอักษร

นะครับนี่เป็นการรอดตายปฏิหารมากนะฮะ